ทุ่มสี่สิบห้าคิดว่าคงยังไม่กลัวกันมากนะคะ
แต่เรื่องนี้ทั้งเศร้าและหลอนค่ะ

เขาบอกว่าวิญญาณคนตายมาสิงร่างพี่สาว

ปกติเวลาเผาศพควันจะลอยขึ้นข้างบน

ควันไม่ได้ลอยขึ้นข้างบนนะคะ
ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวหลอนคุณผู้ชมไปดู
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้ได้ยังไงค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้คือกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมลองดูภาพที่เรานี่
กระบะคันสีขาวเห็นไหมถลายมาแล้วฟาดเข้าไป
คือมันถลายปัดมาแล้วก็ฟาดเข้าไปตรงมุมด้านหน้าปั๊มน้ำมัน
ซึ่งตรงนั้นค่ะตรงนั้นมีนางสาวธัญลักษณ์ศรีสิริพันธ์
หรือว่าคุณแนนวัยสามสิบห้าปีนั่งล้างจานอยู่

โดนรถกระบะคันนั้นเสียหลักฟาดเข้าไป
จนทำให้เธอเสียชีวิตคาที่นะคะ
ติเหตุนี้นะฮะเราเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะฮะ

แล้วก็เชื่อว่าผู้เสียชีวิตกำลังล้างจานอยู่ใช่ไหม

แล้วเธอเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาววัยแปดขวบ

ซึ่งจริงแล้วมันมีคลิปกล้องวงจรปิด
ก่อนหน้าที่รถกระบะคันนี้จะเสียหลักด้วย
ทำไมเสียหลักรุนแรงขนาดนั้นก่อนหน้านี้สาเหตุที่รถกระบะคันนี้
เสียหลักรุนแรงแบบนี้เป็นเพราะว่าขับไล่บี้มากับกระบะอีกคันนึง
นี่ค่ะลองดูเห็นไหมไล่บี้กันมากับกระบะสีแดง
แล้วตัวเองเสียหลักครับคือมีกระบะสีขาวสองคัน
สีแดงหนึ่งคันไล่บี้กันมาเหมือนแข่งกันมาซึ่งคันก่อเหตุพยายามจะแซง
เหยียบคันเร่งจนควันดำฟุ้งถนนไปหมดเลยแล้วสุดท้ายตัวเองเสียหลักสะบัดไปชนผู้ตายอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดสิงหาคมบ่ายโมงตรงนะคะ
เราส่งคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปคุยกับญาติของคุณแนน
ผู้เสียชีวิตนะคะไปที่วัดบางเดือค่ะ ก็เป็นงานสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
นี่สถานที่พื้นที่เกิดเหตุเห็นไหม ชนเข้าไปขนาดกระบะยังเละขนาดนี้ ครับ
แล้วถามว่าคนที่ถูกชน จะเป็นสภาพไหนนี่เราลงพื้นที่ไปนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหไปถึงเนี่ยหลอนเลยทีเดียว
เขาบอกว่าพี่สาวนางสาวแนนถูกผีสิงถูกวิญญาณผู้ตายเข้ามาสิงร่าง
ห่มร้องไห้บอกแม่จ๋าแม่จ๋ามีจังหวะกรี๊ดมีจังหวะร้องไห้ด้วย

ผู้หญิงเสื้อสีดำเนี่ยคือพี่สาวคุณแนนผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ลูบหลังลูบไหล่บอกฟังพระสวดนะลูก

เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในงานศพของคุณแนนนะคะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งคือตอนทำพิธีชาปนกิจค่ะ
บรรยากาศภายในเมนเนี่ยเขาบอกว่าดูดูนี่เห็นไหม
ปกติเวลาเผาควันมันจะลอยขึ้นข้างบนใช่ไหม

แต่อันนี้มันลอยกลับลงมาด้านล่าง
คลุ้งฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วบริเวณเลย
และไม่ยอมปลิวไปไหนด้วยเห็นไหมคะ
มันลอยวนอยู่ในเมนนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โห

ดูไปดูมานอกจากกลุ่มควันจะไม่ลอยออกไปที่ไหนแล้วเนี่ย
มันหน้าตาละไม้คล้ายคนหรือเปล่า
คือถ้าเป็นความเชื่อบางคนเขาเชื่อแบบนี้คุณ
ว่าวิญญาณจะไม่ยอมไปไหน
วิญญาณจะอวนกลับมาส่วนนี้ที่เหมือนเป็นหน้าคน
เอาจริงถ้าถามดิฉันดิฉันดูไม่ออกหรอกนะ
ว่าตรงไหนที่เหมือนหน้าคนแต่บางคนเขาบอกมันเหมือนจริง
แต่ไอ้ที่ว่าควันมันลอยตลบอบอวนอยู่ในเมน

หรือมันเป็นเรื่องของอะไรนะคะ
ได้คุยกับนายอดีศักดิ์การุจีสับปะเหลอวัดบางเดือค่ะ
เขาบอกว่าระบบเตาเผาศพวัดไม่ได้มีปัญหานะ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วย

ตายจะไม่ไปไหนวิญญาณไม่ยอมไปไหน
เออก็เลยมีการคือลูกสาวมีสองคนด้วยนะ
ญาติญาติก็เลยมีการมาจุดทูปไหว้บอกกล่าวผู้ตายให้หมดห่วงซะ
แล้วก็มีการไล่ระบบเตาเผาใหม่อีกครั้ง
คราวนี้ ควันก็ลอยขึ้นข้างบนตามปกตินะคะ มันผิดปกติครับ ใช่ครับ ผิดปกติ เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อนไหมพี่ เพราะมันไม่มีครับเพราะเหตุการณ์นี้มันไม่
มีเลยทุกงานมีงานนี้ผิดปกติงานเพราะควันมันจะตลบ
มาหา ญาติเขาก็ ก็ให้เขาขึ้นมาขอ ขอให้ลูกลูกให้ ให้ลูกสาวเขา ให้หลานเขาให้พี่น้องเขามาขอเขามา

กลิ่นศพนะ คุณผู้ชมฮะแต่อย่างไรก็ตาม
ก็สามารถที่จะทำพิธีชาปนกิจได้สำเร็จนะครับ

ทีมข่าวของเราไปที่วัดบางเดืออีกครั้งนะครับ
ครอบครัวของผู้ตายได้ทำพิธีลอยอังคาร
โดยนำเท่ากระดูกไปโปรยในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ

ซึ่งเป็นคนที่วิญญาณเข้าสิงร่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เข้าไปสวมกอดแม่แล้วก็แม่จ๋าแม่จ๋า

เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าระหว่างที่เธอกำลังฟัง

จู่เธอรู้สึกหัวใจมันเต้นแรงอะคุณ
สั่นเต้นแรงขึ้นเรื่อยนะฮะ
จึงรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่เธอคิดแบบนี้น่าจะเป็นน้องสาวมาเข้าร่างของเธอ
หลังจากนั้นนะเธอก็บอกว่าน้องสาวน่าจะเข้ามาสิงร่างเต็มตัว
แล้วก็มองหาแม่แล้วก็โผล่เข้ากอดแม่
แล้วก็ร้องไห้ตามที่ปรากฏในคลิปแหละฮะ
เพราะว่าตอนนั้นตัวจริงของเธอเธอบอกโหไม่รู้สึกอะไรแล้ว
จากนั้นพอเวลาผ่านไปสักพักอาการถึงจะผ่อนคลายลง
ซึ่งตัวของลูกพี่ลูกน้องคนนี้เชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องสาวจริงนะฮะ
แล้วก็เข้าใจว่าน้องเขาน่าจะมาด้วยอาการที่เขาโกรธเขาโมโห
แต่ปรากฏว่าพอมาจริงเนี่ยเขามองหาแม่เขา

พอเขาหันไปแล้วเขาเจอเขาก็แบบกรี๊ดร้องไห้ลั่น

แล้วพี่อยู่ข้างในคือถามว่าต่อให้น้องอยู่ในนั้น
แล้วก็เหมือนคล้ายที่เขาเรียกว่าอาการเหมือนอารมณ์ผีสิงอะเนอะวิญญาณเข้าอะ
พี่รู้สึกตลอดแต่พี่ก็คือปล่อยร่างให้น้องเขาใช้ร่างพี่เป็นสื่อ
เขามาด้วยอาการที่ว่าเขาขวัญหายแล้วเขาตกใจ
คือพี่รู้สึกถึงสิ่งที่วิญญาณเข้ามาแล้วสื่อเรารู้สึกพร้อมกันกับเขาเลยนะ
เพียงแต่ว่าเหมือนสองคนในร่างเดียวค่ะ
คุณรักษมีที่เชื่อว่าน้องสาวมาเข้าสิงนะ แล้วก็ยังบอกอีกนะครับ

คือเธอเป็นคนสั่งหุ่นนะมาแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้เป็นน้อง
เพราะอะไรรู้ไหมคุณเนี่ยสั่งหุ่นนี้
เนื่องจากว่าศพของน้องคือร่างกายแหลกเหลวโดยเฉพาะช่วงบน
เพราะถูกรถอัดแล้วก็รถชนอย่างรุนแรงนะฮะ
เธอก็ใช้หุ่นมาเป็นตัวแทนของผู้ตาย
ปรากฏว่าหุ่นที่สั่งมาคุณหน้าตาเหมือนผู้ตายมาก

เอาภาพนี้คุณเหมือนไหมล่ะ

เหมือนจริงรูปนี้พอแต่งขึ้นมาแล้วเหมือนเป๊ะเลย

เนี่ยญาติยังตกใจเลยคุณดูจมูกเหมือนไหม

ปากแก้มโครงหน้าเหมือนหมดเลย
รูปทรงของใบหน้ากับรูปทรงของหน้าหุ่นเหมือนกันหมดเลย
บอกโอ้โหพอแต่งหน้าเสร็จเธอตกใจมาก
นี่คือน้องสาวเธอนะฮะแล้วก็ทีนี้น้องสาวเธอได้สื่อบอกกับเธอ
บอกว่าอยากได้ชุดแสกสีแดงซึ่งบังเอิญเธอก็มีชุดสีแดงพอดี

ก็เลยว่าเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
มันเป็นเรื่องที่สามารถสื่อกับผู้ตายได้
และผู้ตายมาบอกมาอะไรทุกอย่างนะครับ
ทีนี้ด้านของแม่ของผู้ตายนะฮะคือนางทิติพันธ์กุลเก้าอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ

บอกว่าแนนมีลูกสาวสองคนคือน้องแตงโมวัยแปดขวบ
แล้วก็น้องตุ๊กนุ๊กอายุสิบหกปี
โดยในวันเกิดเหตุหลานโทรมาบอกว่าแม่ถูกรถชน
ตัวแม่เองก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับ
แม่บอกว่าร้องไห้ใจแทบขาดเลยคุณตอนนั้น
สภาพจิตใจของแม่คือแย่มากนะครับ
ทุกอย่างมันตันไปหมดคิดอะไรไม่ออก
และยังทำใจไม่ได้ไม่คิดว่าลูกสาวตายไปแล้ว
เพราะลูกสาวคนนี้คือเสาหลักของบ้าน
ส่วนวันที่วิญญาณของลูกสาวเข้าสิงร่างของลูกพี่ลูกน้อง

เธอก็ได้แต่ปลอบใจนะเธอก็เชื่อนะ

บอกได้แต่ปลอบใจลูกว่าใจเย็น

เดี๋ยวแม่จะดูแลหลานให้ดีเองนะครับ
แม่ได้แต่พร่ำบอกกับวิญญาณลูกสาวแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมด้านของลูกสาววัยสิบหกนะคุณนะ
ใช่ค่ะน้องลูกสาววัยสิบหกปีน้องตุ๊กนุ๊กนะคะ
ลูกสาวของคุณแนนเนี่ยหนูน้องเสียใจเศร้าอยู่ตลอดเวลา
เลยบอกว่าเคยวาดฝันกับแม่ไว้ว่าจะเรียนให้จบปริญญา
แล้วก็อยากให้แม่อยู่ดูแลลูกจนลูกประสบความสำเร็จ
อยากจะสร้างบ้านหลังเล็กให้แม่อยู่ด้วยกัน
บอกว่าสงสารแม่มาก
ไม่อยากให้แม่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ถ้าชาติหน้ามีจริงเธอก็อยากจะเกิดมาเป็นลูกของแม่อีกนะคะ
อยากให้แม่ได้เห็นความสำเร็จของเธอนะคะ
ส่วนนายสมพงษ์แซ่ลีค่ะแฟนของผู้ตายนะคะบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุคู่กรณียังไม่ติดต่อมาพูดคุยอะไรเลย
ตำรวจเองก็เงียบหายเขาก็เลยกลัวว่าเรื่องมันจะเงียบ
อยากจะขอร้องผ่านสื่อให้เป็นตัวกลางติดตามคดีนี้ให้หน่อย
เพราะคดีนี้ทำเอาใจของเขา
ใจของลูกและคนในครอบครัวเขาแหลกสลายไปหมดเลยนะคะ
มันต้องใช้เวลาดูแลรักษากันอีกนาน
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราสอบถามความคืบหน้าทางคดี

เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยติดต่อขอมอบตัวแล้ว
แต่ติดโควิดอยู่ก็เลยยังไม่สามารถนำส่งสารได้นะคะ
เบื้องต้นก็รับสารภาพว่าวันเกิดเหตุ
ตัวเองกับแฟนติดโควิดก็เลยจะขับรถไปหาหมอ
แต่ระหว่างขับกลับบ้านเจอรถกระบะอีกสองคัน
ขับลักษณะเหมือนแข่งกันก็เลยขับตามไปแล้วก็เสียหลัก

ตกลงคุณแค่ถูกเข้าไปผัวพันไปลูกหลง
หรือว่าคุณแข่งกันมาทั้งสามคันจริง
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

แล้วก็จะต้องมีการนำตัวส่งสารต่อไปค่ะ